มาดูกันเลย ปลานิลวันนี้นะคะเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะปลาทูนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อเข่งนะคะ
ปลาสลิด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ส่วนปลาช่อนวันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทจ้า
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันต่อเลยราคาหมูเนื้อแดงก็คงที่นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ ห้า บาทต่อฟอง